เหล็กบีมขนาดสี่หรือห้าตัน
หล่นมาทับแขนผม

มึนตอนนั้นมึนไม่รู้ว่าแขนตัวเองเป็นยังไงบ้าง

อยู่กับแฟน กับแม่กับลูกอีกสอง
คน ผมมีแขนข้างเดียวฮะ
ผมไปหางานทำหรือไปสมัครงานที่ไหน
มันยากเขาก็ไม่ค่อยจะรับผม
อยากจะแบ่งเบาภาระจากแฟนจากเมียเราให้มากที่สุด
พี่ชะกันถ้าพี่ร้องเพลงนี้ได้นะ

ลูกทำงาน
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน

ร้องได้ให้ล้าน
คุณชะกัล